เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายคนก็ให้ความสนใจแล้วก็เอาใจช่วยกันอยู่นะคะ
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะที่ออกวิ่งมาจากที่จังหวัดยาลา
ก็มีประชาชนทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมเนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ
พร้อมกับคุณก้อยรัชวินแฟนสาวและคณะ
เริ่มวิ่งโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ

เริ่มวิ่งจากที่บริเวณสะพานข้ามเขื่อนบางลาง
หรือว่าสะพานโต๊ะกูแชร์ในตำบลแม่หวาดอำเภอธานโตจังหวัดยะลา
โดยจะวิ่งผ่านโรงเรียนบ้านบ่อหิน วัดบ่อหิน บ้านปูโละสานีแย

และจะไปหยุดแวะพักจุดแรกของวันนี้
ที่จุดกู้ชีพกู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแหร
ซึ่งมีระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ
โดยตลอดเส้นทางก็จะมีทั้งตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองอำนวยความสะดวกให้นะคะ
จากนั้นก็จะเริ่มวิ่งจากจุดกู้ชีพไปที่หน่วยป้องกันรักษาป่าบันนังสตา
และจุดที่ สาม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบันนังสตา
และจุดสุดท้ายของวันนี้จะอยู่ที่โรงเรียนบ้านตาเนา
ขออภัยค่ะบ้านตาเนาะปูเต๊ะในอำเภอบรรนังสตาค่ะ
โดยตลอดเส้นทางพอวิ่งผ่านโรงเรียนหรือหมู่บ้าน

เด็กก็ดีประชาชนก็ดีก็ออกมาให้กำลังใจ

คือบางคนขับรถผ่านไปมาเห็นพี่ตูนก็หยุดนะ
แล้วก็เนี่ยคืออยากจะร่วมในโครงการนี้ด้วย

คือจะบอกว่าเขาซ้อมกันหนักมากเพราะว่าตามไอจีพี่ก้อยอยู่

คือมันต้องซ้อมนะคะเพราะว่าวิ่งระยะทางแบบนี้มันไม่ง่ายเลย
แล้วก็มันมีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้
เขาก็ไปซ้อมกันมาเตรียมตัวกันมาอย่างเต็มที่เพื่อโครงการนี้

โดยโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศนี้เนี่ยนะคะ
คุณตูนเขาก็จะเริ่มวิ่งจากอำเภอเบตง
สิ้นสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ระยะทางรวมแล้วเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
ระยะเวลาที่ใช้คือ ห้าสิบห้า วัน
เป้าเอาไว้ว่าจะได้ยอดเงินบริจาคเจ็ดร้อยล้านบาท

ให้กับโรงพยาบาล สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศค่ะ

ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะที่บางสะพาน
ตรงนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเองก็ได้เงินในการบริจาคไปเยอะเหมือนกัน

ครับแต่เชื่อว่าครั้งนี้น่าจะได้ตามเป้า
หรือไม่ก็เกินเป้าที่เจ็ดร้อยล้านนะครับ